ครับวันพรุ่งนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะหนึ่งธันวาคม
วันต้นเดือน ใช่ค่ะให้ดูไทยรัฐทีวีค่ะ
สลากินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะได้ลุ้นกันอีกแล้ว

ในแต่ละสถานที่นะฮะที่แรกเนี่ยที่กำแพงเพชรก่อนนะ
กำแพงเพชรเนี่ยมีพิธีปลุกเสกเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่สร้อยทองนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่

ลูกขอชัดนะแม่นะลูกตีไม่ค่อยเก่ง

เจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าร่าง ที่นี่อันเชิญเลยฮะ
ใช่ค่ะ คืออันเชิญให้มาเข้าร่างกันเลยนะครับ
ร่างทรงทำพิธีปลุกเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่สร้อยทองนะฮะ
ในวัดหัวทุ่งน้อยหมู่สองตะบนคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยให้มาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านหน่อย
ชาวบ้านก็มากันเยอะแยะนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ
อันนี้แน่นอนที่สุดนะครับอ่าซึ่งเจ้าแม่สร้อยทองเนี่ย
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับยาวสิบเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร
วงรัศมีกว้างโดยรอบเนี่ยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอยู่ที่วัดแห่งนี้มาสิบปีนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าแม่สร้อยทองเคยให้โชคลาภกับชาวบ้านบ่อยครั้งนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกแม่คุณเขมสอนพักหลังดูเจ้าแม่เงียบ
เจ้าแม่เงียบหายไปนานเพราะฉะนั้นก็เลยต้องปลุกเจ้าแม่หน่อย
เมื่อคืนนี้ก็เลยทำพิธีปลุกเจ้าแม่สร้อยทองขึ้นมา เพื่อให้มาเข้าร่างหญิงสาวคนหนึ่ง
ทำพิธีกันอยู่ร่างทรงก็มีอาการสั่นเทิมนะฮะเดี๋ยวดูร่างทรงนี่ฮะ
อาการสั่นเทิม แล้วอยู่ดีเนี่ยชาวบ้านบอกอากาศมันเย็นลงแบบผิดปกติ
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าแม่มาแน่ลงมาประทับร่างแน่
ร่างทรงที่อ้างว่าเจ้าแม่ มาประทับ ร่างเนี่ย นะฮะ เจ้าแม่ สร้อยทองมา แล้วเนี่ย เอาขอชัดๆ นะแม่นะลูก ตีไม่ค่อยเก่ง
ก็ถามชาวบ้านว่านี่ลืมแม่กันแล้วหรือยังนะไม่เคยมีใครเอาน้ำเอาผลไม้มาถวายแม่เลย
แล้วจะมาหวังอะไรจากแม่ยังมาหาว่าแม่เงียบไปอีกแต่ไม่เคยเอาอะไรมาถวาย
หลังจากนั้นเขาเลยทำพิธีหยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์กันต่อนะฮะก็
เขาก็หยดแล้วก็เพ่งอะไรกันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาน้ำแดงเอาผลไม้ไปถวายเจ้าแม่หรือเปล่า
มัวแต่ไปหยดกันอยู่เนี่ย อย่าลืมไปถวายด้วย ใช่ไหม นะคะ
คุณผู้ชมส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เห็นขันกันใกล้แบบนี้เลยนะคะ

ชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบค่ะตะเคียนทองสี่พี่น้อง
เจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีเจ้าแม่ศรีสุดา
อยู่ภายในวัดศรีนวรัฐนะคะในพื้นที่อำเภอสรรป่าตอง
คนที่เขาถูกได้โชคได้ลาบขออะไรแล้วได้สมปรารถนาเนี่ยก็นำชุดไปถวายแบบนี้
เขาก็จะชอบนำแป้งไปถูอะค่ะตามต้นตะเคียนก็ขอโชคขอลาบกัน
คือก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเห็นคราบน้ำตาบนหน้าของหุ่นเจ้าแม่ศรีสุวรรณนะ

ก็เชื่อว่าเกิดจากที่ทางวัดเนี่ยนำต้นตะเคียนไปแกะสลักหุ่นไอ้ไข่กุมารเทพ
ทำให้เจ้าแม่ตะเคียนทองร้องไห้เขาก็ทำพิธีขอขมาอะไรกันนะคะ
ก็ใช้ตะเคียนทองที่มีผู้นำมาถวาย รอยคราบน้ำตาก็หายไป

ไปที่ร้อยเอ็ดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภ
ที่สาราเจ้าแม่ตะเคียนสี่นางนะฮะมีอยู่สี่นางเลยนะครับ
เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมาลีเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมาลา
เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยศรีสุดา แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนศรีจันทรานะฮะ
อยู่ที่วัดภูกุ้มข้าวบ้านภูเขาทองตำบลพระองค์นะฮะอำเภอโพชัย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ก็เขาบอกที่ผ่านมามีคนมาได้โชคได้ลาบ ก็มาแก้บนกันนะครับ
เอาแป้งฝงแป้งฝุ่นเอามาโรยที่ต้นตะเคียนนะ
ที่เหลือก็แล้วแต่ละนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปที่จังหวัดระยองนะคะ
ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ชื่อว่าพระแม่ปฐุมวดีมหาเทวีนารีรัฐอายุเป็นร้อยปีค่ะ
อยู่กลางรีสอร์ทหรูเลยนะคะบนเกาะเสม็ดอำเภอเมืองระยอง
โอ้โหขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชม
ขอพรขอโชคขอลาบเรื่องงานเนี่ยนะสมหวังกันทั้งนั้นเลยนะ
ตะเคียนทองเนี่ยใหญ่นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเมตรหนึ่งค่ะ
ก็จะมีผ้าแพร่หลากสีพันอยู่ใกล้ใกล้กันก็จะมีสารไม้ความกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ยาวสองเมตรนะคะ เดิมเนี่ยตะเคียนสูงใหญ่ให้ร่มเงากับชาวบ้าน ครับ
แต่ว่าพายุพัดลมแรงฟ้าผ่ามากลางต้นเลยต้นตะเคียนโดนฟ้าผ่าก็คือแยกออกจากกันนะคะ
ครึ่งหนึ่งล้มพาดไปกับพื้นอีกครึ่งหนึ่งกลับยืนต้นสูงใหญ่มาจนทุกวันนี้
ชาวบ้านเชื่อว่ามีเทวาอารักษ์ผีสางนางไม้ปกปักรักษาก็เลยทำสารเอาไว้ข้างนะคะ
เอาไปสกลนครหน่อยนะฮะไปกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อพญาเต่างอยนะครับค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเจ้าพ่อพญาเต่างอยนะฮะ
ที่สวนสาธารณะเตางอยอำเภอเต่างอยนะครับ
วันนี้คนก็มากันเยอะนะเป็นวันก่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลวันหนึ่งด้วยนะครับ
ร้านขายสลากก็คึกคักเป็นพิเศษนะฮะ
เจ้าพ่อพญาเต่างอยเนี่ยนี่ฮะก็ไม่รู้จะบอกอะไรกับท่านผู้ชม
ก็บอกว่าสร้างเมื่อวันที่ห้ามีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากันแล้วกัน นะ ค่ะ
แล้วสร้างเสร็จห้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นแหละ
ซึ่งวันนั้นตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือน
มีอะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้วฮะ
งั้นไปดูคำชโนธนะคะที่บ้านดุงอุดรธานีแหล่งรวม
ศรัทธาพญานาคาและโชคลาภคนไปขอพรกันเยอะมากเป็นประจำนะคะ ครับ
เขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องใช้มือถือแล้วนั่นนะ
ไปส่องหาโชคหาลาบจะได้ซูมได้ขยายชัดอะไรอย่างนี้

ก็วันนี้ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งมีพิธีบวงสวง
หน้าเกาะคำชโนธนะคะครับก็มีคนมาบวงสวงกันเยอะเลย
อันนี้อันนี้คือท่าบวงสวงใช่ไหม อันนี้คือบวงสวง ท่าส่อง
ใช่ค่ะเสร็จพิธีเขาบอกว่าก็เจอรอยคล้ายกับรอยน้ำบนผ้าปูโต๊ะ
ใช่เขาบอกอุ้ยตกใจมากเลยมีรอยน้ำอยู่ได้ยังไง
แม่บ้านยืนยันเนี่ยเนี่ยแม่บ้านยืนยันว่าก่อนจัดโต๊ะเนี่ยผ้าปกติ
แล้วรอยน้ำทำไมมันคล้ายตัวเลขอะ
ล้อเล่นนะดูสิอยู่ดีก็มีรอยแบบนี้ขึ้นมานะ
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ก่อนที่จะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยต้องทำงานก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องหาเงินก่อนถูกต้อง เดี๋ยวไม่มีเงินไปซื้อลอตเตอรี่
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะมีดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดา
เธอโพสต์เรื่องราวผ่านโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่ามีแม่ค้าลอตเตอรี่รายนึงเนี่ยโอ้โหสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้เธอมาก

คือเธอถูกหลอกซื้อลอตเตอรี่เก่า
บอกว่าคือฝากซื้อตอนไปเที่ยวภูเก็ตหน้าร้านตู้กับข้าว
เอาของงวดก่อนนะคะ มาขาย ครับ
เธอก็เลยโพสต์ว่าโอ้โหแม่ค้าแบบนี้มันไม่ดีเลยนะไม่เจริญเลยนะ

ใช่เอางวดก่อนมาขายแต่เธอบอกว่า

ก็ใช่ไงคุณแก้มบุ๋มบอกอะมุมหนึ่งก็ยอมรับว่า
ตัวเองก็อาจจะสับเพราเองไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ตรวจทานก่อน
ก็เคยเห็นในข่าวบ้างแหละแต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ขายก็เกินราคาขายก็ร้อยหนึ่งแล้วยังจะเป็นงวดก่อนหน้านี้อีก

ไม่ได้นะทีมข่าวของเราก็เลยขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ครับ
คือคุณแก้มบุ๋มก็เลยบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์แล้วดีกว่า
เพราะว่าเจ้าของแผงลอตเตอรี่ที่ภูเก็ตทักเฟซบุ๊กมา
แล้วก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวกันไปแล้วตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวาน

ใช่ค่ะขอโทษกันเสร็จเสร็จสับเรียบร้อย
ผู้จัดการของคุณแก้มบุ๋มก็โชว์ข้อความที่ได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ
ก็บอกว่าเธอพร้อมรับผิดชอบลอตเตอรี่ที่ขายก็ซื้อมาจากอีกร้าน

เดี๋ยวเขาโอนเงินคืนให้ร้อยหนึ่ง

ก็ไม่รับเงินหรอกแต่มันก็เสียความรู้สึกนะคะ
นี่ค่ะก็เลขที่ซื้อคือตั้งใจซื้อมาก
แต่กลายเป็นเลขที่ซื้อเป็นเลขของงวดที่แล้ว
เธอก็เลยบอกอย่าประฉกฉวยโอกาสทำอะไรแบบนี้กับลูกค้าเลยนะคะ
แล้วซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องตรวจสอบตรวจทานกันหน่อย